เปิดปากกับภาคภูมิ
จะข้ามมาลำแปดสองเพื่อที่จะมาผูกท้ายเรือนะคะแล้วทีนี้ไปไม่ทันถึงท้ายเรือเหมือนโดนเครื่องปั่นไฟช็อตตรงท้ายเรือค่ะ เขาบอกว่าพี่ชายล้มตายไม่ได้เกิดจากไฟช็อตนะคะ
ซึ่งหลักฐานก็บอกอยู่แล้วว่าพี่ชายโดนไฟช็อต
ทางพี่สาวทางน้องสาวทางภรรยาเขาเนี่ยคุณแม่เนี่ยเขาไม่เชื่อ
อย่างที่ ตัวนายจ้างแจ้งว่าอุบัติเหตุ
ว่าล้มตายมันบาดแผลอะไรมันชัดอยู่แล้วว่าเป็นไฟดูด
มันเกิดจากความประมาทนะครับมีการปัดกันไปปัดกันมา
แล้วทนายก็กังวลว่าเรื่องนี้ถ้ามันมันไม่ไม่เป็นข่าวไป
แล้วลูกจ้างเราคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศหรืออยู่ในที่ไหนก็ตามเนี่ย

วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของแรงงานไทยคนหนึ่ง
เขาเป็นลูกจ้างของเรือขนส่งน้ำมัน

แต่ว่าทำงานจอดลอยลำอยู่ในทะเล

นาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีของไทยนี่แหละ
ผู้ชายคนนี้ชื่อคุณจำนงนะครับอายุสี่สิบสี่ปี
เสียชีวิตบนเรือเมื่อ ยี่สิบสี่ สิงหาคมปีที่แล้ว สองพัน
ทีนี้ทางครอบครัวบอกว่าอยากร้องขอความเป็นธรรมให้กับผู้ตาย
แล้วก็ลูกสาวของผู้ตายที่อายุสิบสามปี
ซึ่งผู้ตายกับภรรยาเลิกกันไปนะฮะ
การเสียชีวิตของเขาเนี่ยมันมีเงื่อนงำเพราะทางบริษัทต้นสังกัด
ที่เป็นนายจ้างที่เป็นเจ้าของเรือเป็นบริษัทต่างชาตินะครับ
แจ้งกับทางญาติทางครอบครัวเขาว่า ลื่นล้ม เป็นอุบัติเหตุที่เสียชีวิตเอง
แต่จากร่องรอยของศพที่ทางครอบครัวเข้าไปได้เห็นเนี่ยนะฮะพบ
ว่าเป็นการถูกไฟช็อตแล้วเกิดจากการทำงานบนเรือ
ซึ่งมีพี่ชายของเขาเนี่ยทำงานอยู่บนเรืออีกลำนึงที่อยู่ใกล้กันนี่แหละ
วันนี้ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับทาง ผู้ตายนะฮะ
แล้วทางครอบครัวเองก็ได้ไปขอความช่วยเหลือจากทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์ด้วยนะครับ
วันนี้ผมก็เลยเชิญมาพูดคุยกันหน่อยนะครับ
ทั้งหมด ห้าท่านนะฮะอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ
ทางครอบครัวของคุณจำนงที่เสียชีวิตนะครับ
มีคุณแม่คุณแม่เฮียงนะฮะพี่ชายก็คือคุณอนุรักษ์

และแน่นอนครับทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์รวมทั้งทนายอีกท่านหนึ่ง
ที่มาช่วยเหลือทางด้านคดีด้วยทนายไกรเลิกจิระดำรงชัยนะครับ

ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่พี่ชายแล้วก็น้องสาวด้วยนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวคงต้องขออนุญาตสอบถามพูดคุยกันหน่อยนะครับ
ทนายภัยศาลครับช่วยช่วยเล่าคร่าวนิดหนึ่งก่อนว่า
มันเกิดอะไรขึ้นความเคลือบแคลงหรือว่า
ความมีเงื่อนงำอะไรยังไงเกี่ยวกับเหตุการณ์ตรงนี้ฮะทิ้ง

คืออย่างนี้ครอบครัวนี้เขาติดประเด็นว่าไอ้

ผมพูดที่ทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยเราเนี่ย
คือไม่มีความรับผิดชอบใดผมพูดตรงนี้เลย

พอเราไปดูข้อได้จริงพยานหลักฐานไม่ใช่นะครับ
แล้วก็ มีการดำเนินคดีล่าช้านะครับ

ซึ่งในรูปคดีเนี่ยเรายอมไม่ได้นะครับ

แล้วไอ้การกระทำใดที่ตอนนี้
ทราบว่าตอนนี้คดีคดีอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้ว

เป็นทำให้คนตายโดยเจตนาเลยด้วยซ้ำครับ
เดี๋ยวผมจะถามทางคุณแม่แล้วก็พี่ชายแล้วก็น้องสาวก่อนนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นคือยี่สิบสี่สิงหาคมใช่ไหมครับ

ใครได้ได้รับโทรศัพท์จากการแจ้งเหตุเรื่องของคุณจำนง

ส่วนเรือของพี่ชายที่ทำงานอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่พัทยาค่ะหาดจอมเทียน

วันนั้นกำลังแบบ

จำนง แล้วมีโทรศัพท์ทางไลน์มาก็คือไลน์ของคุณจำนง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาที่ใช่ค่ะไลน์ของคุณมินซอใช่ค่ะ
แต่ปลายสายไม่ใช่เสียงของคุณจำนง ใช่ค่ะ

คุณจำนงเสียชีวิตแล้วค่ะช็อกเลยช็อกค่ะช็อกมาก
แล้วตอนนั้นเขาแจ้งว่าอะไรยังไงทำไมถึงเสียชีวิตมันอะไรยังไง
บอกเขาก็พูดสั้นว่าล้มตายอยู่ที่บางละมุงให้มาดู
ค่ะตอนนั้นก็ทำไม่ถูกอยู่คนเดียวด้วยที่บ้าน
ก็เลยทำยังไงดีนะโทรหาแม่ก็ไม่ได้เพราะแม่ก็อายุเยอะ
แม่รู้นี่แม่คงรับไม่ได้ครับ
โทรหาพี่สาวหลายสายเขาไม่รับก็เลยตัดสินใจโทรหาแม่
พอโทรหาแม่แล้วบอกว่าแม่พี่ไม่อยู่แล้วนะ
แม่ก็บอกไปไหนไปไหนไม่อยู่ไปไหนบอกมา
บอกแม่ใจเย็นพี่เขาไม่อยู่แล้วไปไหนมึงบอกกูมามันไปไหน
ไปไหนแม่ก็ช็อกแบบสติแตกไปเลยแล้วพี่สาวก็แย่งโทรศัพท์
ก็เลยได้ข่าวว่าพี่ชายเสียชีวิตเราก็นั่นนะคะก็รีบไปโรงพยาบาล
ตอนนั้นคุณแม่อยู่ที่ที่ไหนฮะที่
ไม่รู้โคราชจ้ะ โคราช สุราช อ่าโคราช โคราช โคราช
แต่เป็นคนสุราชนะ แต่วันนั้นอยู่ที่ นครราชสีมา อ่า ใช่ค่ะโคราชโคราชอยู่บ้านพี่เขย
อยู่กับลูกสาวคน ที่สาม คนที่สาม ลูกสาวโทรมาบอก
หลังจากนั้นก็เลยไปที่โรงพยาบาลกันใช่ไหมฮะ
พี่อนุรักษ์พี่ชายของคุณจำนงเนี่ยก็อยู่บนเรือใช่ไหมฮะ
ทำงานบนเรือเหมือนกันครับ
ได้ได้เห็นเหตุการณ์ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชายในตอนนั้น
ไม่ไม่ไม่เห็นครับ คือมาเห็นอีกทีคือ
น้องนอนค้างเครื่องปั่นไฟแล้วครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายภาพแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ได้คุยกับทางพี่อนุรักษ์ด้วยนะฮะ
เรือที่ทำงานกันเนี่ยเป็นเรือของบริษัทต่างชาตินะครับ

เรืออีกสองลำสามลำ
ความจริงก็จะทำงานกันเรือสามลำ

แต่ที่พี่ชายกับคุณจำนงทำงาน

ลำหลักก็คือเรื่องของการดูดทราย
พี่อนุรักษ์เนี่ยทำงานเรือลำที่สองลำนี้นะครับ

ใช่ไหมฮะส่วนคุณจำนงที่เสียชีวิต

บรรทุกพวกน้ำดื่ม

อาบอะไรต่างนานาต้องทำงานคู่กันอยู่แล้ว

คุณจำนงซึ่งปกติอยู่เรือลำที่หนึ่ง

พวกการผูกเรืออะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม

พอดีไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีคนงานที่

คุณจำนงก็เลยกระโดดข้าม

ใช่ค่ะ ค่ะ ครับ

ตอนเทียบเรือเสร็จแล้วแล้วก็

ก็มาเห็นน้องนอนอยู่ มาถึงเห็น น้อง

ครับผมลงมาชั้นขับเรือชั้นบน

เราเข้าไปจับตัวน้องเหรอฮะ ครับ ดึงมา นอนนอนยาวเลย ตอนนั้นรู้ไหมว่าถูกมีไฟช็อตไฟช็อตไฟรั่วอะไรยังไง ก็
มีรถไม้อยู่ครับ มีมีมีกลิ่นไม้อยู่ มีกลิ่นไหม้ มีกิ่งไม้ อ๋อกลิ่นไหม้มีกลิ่นไหม้ กลิ่น ครับ
ก็เลยรู้แล้วว่ามัน มีไฟช็อตไฟดูด ไฟช็อต

นี่อันนี้คือคือรองเท้าใช่ไหมฮะของของน้องชาย
แล้วก็นี่เป็นแผลที่เท้า ค่ะ
คือใส่ใส่รองเท้ามันยัง

อันนั้นคือเหมือนเขานอนเสียชีวิต

ที่เดินไปไม่ได้สวมรองเท้า แต่ณตอนนั้นเราก็ไม่รู้ได้ใส่หรือ

โห สามร้อยกว่าโวลต์ มันมัน แหมหนึ่งทรมาน
มันคือเครื่องปั่นไฟอะไรครับพี่อนุรักษ์มันมันไปอยู่ตรงนั้นยังไง

ซึ่งปกติก็ไม่เคยใช้เพิ่งใช้วันแรกวันนั้นเลยแล้วก็โดนเลย
บริษัทส่งมาส่งมาให้ใช้
คือสมมุติว่าตรงเนี้ยเราเราอยู่บนเรือกัน แล้วตรงเนี้ยคือส่วนท้ายเรือ
แท่นนี้คือเครื่องปั่นไฟสำรองที่บริษัทเขาส่งมาให้ใช้กัน ครับ
คุณจำนงเดินไปเพื่อจะไปผูกเรือ

ความจริงแล้วไม่ได้ไปไม่ได้จะต้องไปเกี่ยวข้องอะไรกับทางเครื่องปั่นไฟตรงนี้เลย

มีคนเคยใช้อะไรหรือยังฮะวันนั้น
ยังไม่เคยใช้ใช้ครั้งแรกวันนั้นเลยค่ะวันที่พี่ชายเสียชีวิตวันที่ยี่สิบสี่

ลุงประมาณอาทิตย์ถึงได้แต่ไม่ได้ใช้ที

ไม่เคยมีใครโดนอะไรยังไงเลย

แล้วแค่คือจังหวะเดินผ่านไปเพื่อจะไปผูกเรือท้ายเรืออย่างเงี้ยเหรอ

คือมาเอาเครื่องมาลงแต่ไม่ได้เปิดใช้
แล้ววันเกิดเหตุคือเป็นวันที่เปิดใช้วันแรก
ซึ่งใครเปิดใช้ก็ไม่รู้
ไม่ไม่ก็ปกติมันต้องเปิดใช้เพราะว่าเครื่องตัวใหญ่มันเสีย วิ่งวิ่ง
วิ่งเรือไปเอาน้ำมันมาเทียบเรือต้องใช้ไฟ
ไฟแดงไฟเขียวคือการเดินเรือทางเดินเรือ

แต่ว่าคุณจำนงเนี่ยต้องไปผูกเรือท้ายเรือเดินผ่านตรงนั้น
ถูกไฟช็อต ที่เท้าก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็น
คือมันไหม้ดำลึกเข้าไปขนาดนั้น ค่ะค่ะ
คือเสียชีวิตเลยไหมฮะหรือว่าเขาพาไปโรงพยาบาล
หรืออะไรยังไง เสียเลยครับ เสียชีวิต
มันมีการตรวจสอบที่เกิดเหตุแบบไหน
ยังไงเขาถึงแจ้งเราว่า ล้มแล้วเสียชีวิตเอง

คือหลังจากนั้นคือไปตรวจสอบด้วยตัวเองไง
เพราะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนไปตรวจสอบเลย
แล้วก็เหมือนเหมือนผ่านไปเป็นสิบสิบวันแล้วนะคะ
ทางบริษัทก็ไม่ได้แจ้งทางอะไรนะกรมแรงงานอะไรอะ
ที่ว่ามีคนเสียชีวิตที่บริษัทที่เรืออะไรอย่างนี้
ไม่มีการแจ้งอะไรเลย
ตำรวจก็ไม่ไปตรวจสอบอะไรเลยค่ะ
แต่วันนั้นมีคนโทรแจ้งญาติว่า
ว่าคุณจำนงเนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาล

ในความหมายล้มตายก็คือเดินไปแล้วล้ม ใช่ค่ะ

แล้วทีนี้ผู้จัดการที่บริษัทนั้นนะคะ
เราไปเราก็ยังถามเขาอีกว่าผู้ตายเสียชีวิตเพราะอะไรคะ
ผู้จัดการบอกว่าไม่รู้เหมือนกันล้มตายพูดแบบนี้

คุณแม่กับคุณมินซอไปที่โรงพยาบาลด้วยกันหรือเปล่าครับ

วันแรกใช่ค่ะไปคนเดียวเลย
ก็ด้วยความมึนมึนงงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่ชายเรา
ใช่ค่ะแล้วก็ไปแล้วตอนนั้นก็เหมือนเขาเอาพี่ชายเข้าไปใน
เรียกอะไรนะในห้องเก็บศพอะค่ะ ไป
ไปแล้วเขาก็เหมือนปิดปิดแล้วไม่ให้เราเข้าไปแล้ว
เราก็บอกเปิดหน่อยคือแบบโมโหมาก

พอเขาเปิดให้เราดูว่านี่มันคือพี่ชายจริง
แล้วก็เขย่าตัวเขาว่าตื่นตื่นไหนจะแต่งงานไงเดือนหน้าเนี่ย
อีกไม่กี่วันจะแต่งงานตื่นตื่นตื่นเขย่าตัวเขาตีให้เขาตื่น
เขาก็ไม่ตื่นจนเรามีสติว่าเออพี่ชายตายแล้วจริง

แล้วเราก็ไปขอความเป็นธรรมจากบริษัทว่ารับผิดชอบตรงนี้ยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทางบริษัทก็มาบอกว่า โอเคเขาเป็นตัวแทน
ทางบริษัทให้มาแจ้งว่าจะรับผิดชอบทางคดีเนี่ย
จบที่ห้าหมื่นไปประมาณห้าหมื่นบาท
แล้วเราก็ ไม่เอาแต่เราก็ไม่ได้รับนะคะเราเราไม่ได้รับอะไรเลย

แล้วเราก็เลยบอกว่ารับไม่ได้หรอกค่ะ
เขาก็บอกว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ให้ไปแจ้ง
ไปอะไรนะไปฟ้องไปฟ้องเอาไปฟ้องเอาว่าอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากทางทนายภัยศาล
ซึ่งพอไล่ไปไล่มาเนี่ย ท่านผู้ชมครับ
มันเหมือนกับมันมีสิ่งที่มันเป็นความเคลือบแคลงอยู่ทุกแทบทุกขั้นตอน
อย่างที่ญาติของคุณจำนงบอกทั้งพี่ชายหรือน้องสาวบอก
พอเกิดเหตุปุ้ง เขารีบเขาพยายามจะพาคุณจำนงไปโรงพยาบาล ค่ะ
แต่การพาไปมันก็ หรือยังไงหรือใครพาไป ไม่
พี่ชายอะพาขึ้นจาก ไม่มีค่ะ เอาแล้วไม่มีคนมาช่วยแบบ เจ้าหน้าที่ประจำเรือ
มีเหตุไฟช็อตมาช่วยกัน เรียกหนึ่งหกหกเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งรถกู้ภัย ไม่มีไม่มี
สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือพี่ชายนอนรอรถตายอยู่ข้างถนน
อันนี้คือเจ็บปวดมากทำงานที่บริษัทนี้
แต่ทำไมเจ้าหน้าที่ที่บริษัทเนี่ยไม่มีใครมาช่วยพาไปโรงพยาบาล

ทำไมต้องมานอนพี่ชัยนอนเสียชีวิตอยู่ข้างถนนนะคะ
รอรถสองแถวพาไปโรงพยาบาล
แล้วทีนี้คนที่ขับรถสองแถวเหมือนเขากลัวว่านี่มันศพนะ
เขาก็เลยไม่ได้พาไปที่โรงพยาบาลก่อนพาไปที่อะไรนะ
ป้อมตำรวจ ฮะ ป้อมดงตาล อืม ป้อมดงตาล

แต่ว่าเขาเจอป้อมตำรวจป้อมตรงตรงทางผ่านก็จอดใช่
อะไรนะ จอดทิ้งศพวางไว้ข้างหน้าหน้าตรงนั้นเลย ใช่ค่ะ แล้วพี่ชายคนเดียว เหรอ
เขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเขาก็กลัวโทรศัพท์ก็ไม่มีณตอนนั้น
ไม่มีเพื่อนคนงานคนอื่นบนเรืออะไรที่ แต่มีคนไหมพี่ คนเดียว
พี่อนุรักษ์มีคนไหมบนเรือ แต่เขาไม่ช่วยกันเลยเหรอ? นี่ครับ
ก็ช่วยอยู่คนหนึ่งคนสองคน ส่วนมากคนไทยหรือคนต่างชาติ
ต่างด้าวเขาก็เห็นว่าเกิดเหตุก็ไปก็จะช่วยกันก็พาไปอย่างนี้หรอ ไม่เวลา
ไปไปคนเดียวไปโรงพยาบาลเลย ไปคนเดียวไปไปไปโรงพยาบาลนะแต่
คือคนคนอื่นเขาเห็นเขาก็ อาจจะพาพาขึ้นจากเรือขึ้น ช่วยพาลง
ลงเรือ พาขึ้นลงเพราะว่าเรือมันจอดห่างจากชายฝั่งเขาก็ช่วยพาลงเรือ
เรือเล็กแล้วก็พี่อนุรักษ์ก็พาไป ค่ะ พาไปแบบทุลักทุเลอะค่ะทุลักทุเลมาก
เดี๋ยวผมขออนุญาตพักครู่เดียวนะฮะ เพราะทนายภัยศาลบอกว่า
พอมาไล่กับครอบครัวแล้วเนี่ย ทนายภัยศาลทนายไกรเลิกบอกว่า
มันมีเรื่องการตรวจพิสูจน์หลักฐานขั้นตอนการทำงานต่างของ
ตำรวจในท้องที่ จนคดีมันล่าช้ามาถึงวันนี้
พักกันครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาครับ
ทุกผู้ชมครับเรากำลังพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานไทยคนหนึ่ง
ทำงานเป็นลูกจ้างบนเรือขนส่งน้ำมันซึ่งเป็นเรือต่างชาติ
แต่ว่าอยู่ที่น่านน้ำของไทยนี่แหละที่นาจอมเทียนชนบุรีนะครับเพื่อเรียกร้อง
ความเป็นธรรมให้กับเขา เขายังมีลูกสาวหนึ่งคนอายุสิบสามขวบนะฮะ
คุณแม่น้องสาวแล้วก็พี่ชายเล่าให้ฟังแล้วว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง
ทีนี้ทนายไกรเลิกทนายภัยศาลฮะอืม
ความจริงแล้วพอเกิดเหตุแบบนี้มีคนถูกไฟช็อตแบบรุนแรง
บนเรือเนี่ย ทำไมมันไม่มีการตรวจสอบ
ไม่มีอะไรเท่ายี่สิบสี่สิงหาคมปีหกห้านะ
จนถึงวันนี้คดีเขายังไม่ชัดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับในในส่วนประเด็นนี้นะครับผมอธิบายอย่างนี้ก่อนแล้วกัน
ในกรณีที่มีการเสียชีวิตนะครับมันจะ
ถ้าไม่ได้เสียชีวิตในโรงพยาบาลเนี่ยมันจะต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่
นะครับต้องมีการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นนะครับ
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาชันสูตรพลิกศพมีการตรวจพื้นที่เกิดเหตุ
แต่เคสนี้เนี่ยปรากฏว่าไม่มีเลย อ่าเนื่องจากว่าไม่มีการแจ้งให้เจ้าหน้าที่
ทราบว่ามีการเสียชีวิตเกิดขึ้นบนเรือ ซึ่งจะบอกว่าไม่มีคนรู้คงเป็นไปไม่ได้
เพราะมีคนโทรไปบอกน้องสาวเขาว่าพี่ชายเขาเสียชีวิต
ใช่ไหมครับครับแต่ว่ามีการลักษณะว่าปิดบังการการเสียชีวิต
นะครับเป็นลักษณะของการปิดบังการเสียชีวิตซะมากกว่า
ก็นั่นเท่ากับว่าตำรวจก็พิสูจน์หลักฐานก็จะไม่ได้ลงพื้นที่
ไม่ได้ลงไม่มีคนแจ้ง ไม่ได้ลงเลยครับ มันยังไง
ไม่มีการลงพื้นที่ คืออย่างนี้ผมพูดพูดประเด็นนี้เลยนะ ครับ
ไอ้บริษัททั้งหลายต่างชาติที่มาหากินในประเทศไทยนะ
แล้วทำแบบนี้นะผมเรียกร้องหน่วยงานทั้งหมดไปตรวจสอบนะ
ถอนใบอนุญาตให้หมดสิทธิของลูกจ้างเนี่ยนะครับ
ในการทำงานต่างเขาตายในหน้าที่นะเขาทำงานให้คุณแล้วเขาตาย
คุณจะไปอ้างว่าเขาอุบัติเหตุอะไรวันเกิดเหตุจริงจริงคุณต้องแจ้งกู้ภัย
แจ้งเจ้าที่ตำรวจและคำถามผมตั้งไปที่ตำรวจท้องที่ด้วย
ที่เกิดเหตุหลักฐานคุณยึดมาคุณตรวจสอบอะไรหรือยัง
คุณส่งเรื่องไหมเสร็จแล้วเนี่ยมารู้ทีหลังว่าไอ้เครื่องปั่นไฟมีการซ่อมแล้ว
คุณอ้างอะไรที่ฟังดูไม่มีเหตุผลแล้วว่าหกล้มตายนี่เขาปิดบังแล้ว
แล้วผมตั้งคำถามว่าความรับผิดชอบมีไหมทำไมไม่แจ้ง
แล้วคำถามคือไอ้ไอ้ที่มาพูดเนี่ยเนี่ยผมได้ฟังเพิ่งได้ฟังจากแม่ผู้เสียชีวิตกับ
น้องสาวพี่ชายนะว่าให้ห้าหมื่นเนี่ยทำได้ไงนะคนตายทั้งคนแล้วคำถาม
คำถามทนายถามเป็นเรื่องเลยนะคุณปิดบังซ่อนเล้นการตายไหมนะครับ
ปิดบังศพไหมทำไมศพเนี่ยจะต้องไปโรงพยาบาลเองญาติเขาทำกันเอง
ทำไมสพไม่ลงเจ้าที่ตำรวจไม่มากู้ภัยไม่มา
ทำไมต้องจ้างรถสองแถวไป ให้ตำรวจแล้วก็มีรถโรงพยาบาลอะไร
คือมันดูนี่คนไทยนี่คนไทยแล้วหากินในราชจักรไทย
ฉะนั้นเสร็จมันมันไม่ได้เรื่องนี้ผมบอกเลยว่า
ไอ้บริษัทเรือต่างเหล่านี้นะ คนไทยที่ทำงานอยู่นะ
ผมเรียกร้องหน่วยงานมาตรวจสอบทั้งหมดต้องเอาให้หนัก
งั้นปล่อยไม่ได้คนไทยทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ในเรื่องคดีเนี่ยผมไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าทนายไกรฤกษ์เนี่ยเขาดูรูปคดีอยู่นะครับ
คือแสดงว่ามันต้องแบ่งเป็นสองสองส่วนใช่ไหมหนึ่งก็คือเรื่องของการทำงานบนเรือ
พี่อนุรักษ์พี่ชายของคุณจำนงก็ทำงานบนเรือ ครับ
ของบริษัทนี้เหมือนกัน เพียงแต่คนละลำกับน้องชาย ครับ ครับ
ซึ่งพี่อนุรักษ์บอกเซฟต้ง safety อะไรมันแทบ
ไม่มีนะครับ ไม่มีครับ อืม ในเรือต้องมี safety ไม่ใช่แทบนะไม่มีเลย
มีรองเท้าต้องมีถุงมือ การที่ว่าเราเจียเสียซานิ่มอะไรก็ต้องมีถุงมือ
แต่ก็มีซูชีพก็ต้องมี ที่นี่ทำมันแรงงานที่ว่า แต่ที่นี่ไม่มี
มันไม่ใช่การวงวงวงการเรือ แล้วตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
พอเกิดเหตุแล้วโดยระบบของของบริษัทหรือว่าของเรือเนี่ย
มันต้องมีคนที่จะแจ้งใช่ไหมพอไม่มีคนแจ้ง
แล้วเขาเข้ามาตรวจสอบตอนหลังไหมฮะตำรวจหรือว่ายังไง
ว่าคุณบินซอต้องไปตามคดีเองคุณแม่ต้องไปกันเองหรือยังไง
คือกว่าจะมีคือเหมือนเรื่องเหมือนออกกระแสค่ะเขาก็เลย เขาก็เริ่มไปตรวจสอบอะค่ะ

มีคนเสียชีวิตจากเหตุนี้ ค่ะผ่านไปเป็นเดือนแล้วเกือบเดือน
คืออย่างนี้คืออย่างนี้เอ่อท้องเอ่อ
จุดแรกเลยเนี่ยวันที่เกิดเหตุวันที่ยี่สิบสี่สิงหาเนี่ย
นะครับทางทางญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยได้ไปลงประจำวันไว้ที่สพดงตาล
เพราะว่าเขามีคนเสียชีวิตยังไงเขาต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่
แจ้งเจ้าหน้าที่ไว้ที่สพดงตานมีการลงบันทึกประจำวันไว้
เพียงแต่ว่าท้องที่เกิดเหตุมันอยู่ในเขตความรับผิดชอบของสพนาจอมเทียน
ทีนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่าเมื่อมีการแจ้งปุ๊บเนี่ย
มีการไม่ได้ไม่ได้มีการเข้าไปตรวจพื้นที่
ไม่มีการสอบไม่มีการติดตามเรื่องงาน
มาส่งเรื่องให้กับสพนาจอมเทียนหลังจากผ่านไปแล้วประมาณยี่สิบวัน
นะครับ เกิดเหตุยี่สิบสี่ ดงตานมาส่งให้นาจอมเทียน
วันที่สิบสองเดือนกันยา อ่าแล้วก็นาจอมเทียนออกสื่อรับเรื่องวันที่สิบสาม อ่า
นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยทางนาจอมเทียนเนี่ย
ถึงได้มีการเข้าไปดูตัวเครื่องปั่นไฟตัวนี้ นะครับแล้วก็อ่า
เท่าที่ผมประสานกับทางร้อยเวรครับทางร้อยเวรบอกว่าได้มีการส่ง
ส่งให้ให้ไปดูตรวจสอบเครื่องปั่นไฟตัวนี้ นะครับ อืม
แต่เราต้องเข้าใจว่าเหตุมันเกิดมายี่สิบกว่าวันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย
ไอ้เครื่องปั่นไฟตัวเนี้ยมันต้องได้รับการแก้ไขจากเจ้าของเรือแล้วเพราะ
ไม่ปล่อยไว้หรอกเพราะวันที่ตำรวจไปดูลักษณะเหมือนว่า
คือมันไฟไม่รั่วแล้ว ค่ะ อ่าเหมือนลักษณะว่ามีการทำลายพยานหลักฐาน
คือถ้าตำรวจทางชนบุรีหรือว่าสพดงตานสพนางจอมเทียน

ผมจะได้เป็นสื่อกลางทำความเข้าใจจะได้ชี้แจงกัน

พอพี่ชายของเขาเสียชีวิตลูกชายน้องชายเขาเสียชีวิต
เพราะประชาชนก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ตรงนั้นมัน ต้องไปตรงไหนยังไง อยู่ในความ

ถ้าไม่ใช่เขตเราก็ต้องประสานไปเลยว่า

จอมเทียนมีเหตุอย่างนี้ต้องรีบไปตรวจนะครับ
วันนั้นมินซอก็บอกกับตำรวจแบบนี้ค่ะ
แล้วเขาบอกว่ามันเป็นหน้าที่ของตำรวจ
น้องอยู่เฉยเดี๋ยวตำรวจจัดการเอง
ให้เราไปจัดการเรื่องงานศพพี่ชาย

ตอนนี้ห้าเดือนแล้วค่ะยังไม่คืบหน้าอะไรเลย

ส่งเรื่องให้กับนาจอมเทียนวันที่สิบสองกันยา
แล้วก็หลังจาก สิบสอง กันยาแล้ว
ทางร้อยเวรนาจอมเทียนถึงได้ไปทำการตรวจสอบ

ซึ่งยี่สิบสี่สิงหาอ๋อเจ็ดกันยาคือเจ็ดกันยาปีที่แล้วนะ

ใช่ค่ะ โอ้โห
โอ้โฮ

เอาเป็นว่าล่าสุดนะขณะนี้คดีของคุณจำนงเนี่ยฮะ

คดีเนี่ยนะครับทางสพนาจอมเทียนเนี่ยได้แจ้งข้อหานะครับ
เป็นลักษณะเป็นรูปคดีข้อหาที่นาจอมเทียนแจ้งคือประมาท

มีการไปแจ้งความโดยโดยน้องสาวผู้ของผู้เสียชีวิตเนี่ยครับ
ไปแจ้งความลงบันทึกจำวันไว้ที่นาจอมเทียน
พนักงานสอบสวนก็เรียกมาสอบปากคำเบื้องต้นเลยสอบปากคำสี่คน นะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยผมก็เลยแจ้งกับพนักงานสอบสวนว่ามันควรมีอีกหนึ่งคน
ซึ่งอีกคนนึงเนี่ยเป็นคนไทยแล้วก็เป็นกรรมการผู้มีอำนาจนะครับ
ซึ่งอันนี้เป็นรูปของนิติบุคคล นะครับ
ก็เลยมีการแจ้งเพิ่มอีกหนึ่งคนเป็นห้าคน
แต่ห้าคนเนี่ยแจ้งข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
คนนี้เป็นเป็นคนต่างชาติหมดเลยหรือว่าเป็นแรงงานบนเรือหรือว่าเป็นใครยังไงฮะ
มีต่างชาติด้วยมีคนไทยด้วย แล้วก็แจ้งตัวนิติบุคคลด้วยครับ

เป็นเป็นพวก ครับเป็นเจ้าของเรือเป็นเจ้าของกิจการ อ่า

ใช่ครับในฐานะที่เป็นนายจ้าง
แต่ทีนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่าตอนนี้ทางทางผมเนี่ยมองดูว่าในเกี่ยวกับ
มันน่าจะเป็นเรื่องของเจตนาได้ นะครับ
เนื่องจากว่าตัว เครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ใช้เป็นตัวหลักของเรือลำที่เกิดเหตุเนี่ยมันเสีย
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติของคุณเป็นเจ้าของเรือเนี่ยเมื่อตัวกำเนิดไฟฟ้าเสียเนี่ยควรควรควรจะหยุดเดินเรือ ลำนี้ก่อน
ควรจะซ่อมบำรุงให้เรียบร้อยก่อน
แต่คุณกลับไปเอาเครื่องสำรองมาใช้แล้วเครื่องสำรองตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวใหม่นะครับ
ถ้าดูจากสภาพจะรู้เลยว่าเป็นตัวที่เก่ามากนะครับ
ขึ้นมาให้ใช้ในขณะที่และเป็นการตั้งเอาไว้ในที่โล่งแจ้ง
เพราะฉะนั้นจากครั้งแรก
กรณีนี้เนี่ยอาจจะทำให้ว่าเจ้าบริษัทในฐานะต้องรับผิดชอบนะครับ
น่าจะเล็งเห็นได้ว่าหากว่ามีกระแสไฟฟ้าช็อตรั่วได้เนี่ยเนื่องจากเป็นเครื่องเก่า นะครับ ครับ
ต้องเล็งเห็นอยู่แล้วล่ะครับว่าถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นถึงแก่ความตายแน่นอน
เพราะเครื่องตัวนี้กระแสไฟฟ้าค่อนข้างแรง
แต่คำถามก็คือว่าไม่ได้ลงไปตรวจในวันแรกที่เกิดเหตุ

แล้วหลักฐานมันจะยังแน่นหนาเพียงพอหรือเปล่า
ในมุมทนายไกรเลิกเขามองมุมนั้น
มุมผมเนี่ยเจตนาฆ่าสองแปดแปดชัดเจน
ผมพูดนะไอ้วันที่เกิดเหตุพยานหลักฐานเนี่ยถูกทำลาย
ตรงนั้นถ้าข้อที่จริงสอบมาได้ทนายตั้งคำถามนะ
ใครมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างนะครับ
พยานหลักฐานเนี่ยกลับมาใช้ได้ปกติ
ในระหว่างเวลานั้นใครไปทำ
มันจะไม่ใช่ข้อหาแค่เจตนาฆ่า
ใครที่ทำลายพยานหลักฐานเดี๋ยวผมแจ้งด้วย
ใครที่มีส่วนรู้เห็นนะครับ
ส่วนรู้เห็นว่าเนี่ยศพอยู่อย่างเงี้ยไม่มาช่วยไม่
ช่วยเหลือไม่มีการพาศพไปโรงพยาบาลแจ้งเจ้าที่โดนด้วย

เดี๋ยวถ้าเกิดส่งอัยการผมจะขอร้อง
ร้องขอทำที่อายการให้สอบเพิ่มนะครับ
คนบนเรือทั้งหมดจะไม่ใช่แค่เรื่องประมาท

คุณต้องรับผิดชอบแล้วบริษัทเนี่ยคุณเป็นบริษัทต่างชาติ

นะห้าหมื่นผมพูดตรงเป็นทุเรศนะครับ
แล้ววันที่เกิดเหตุมันสี่โมงกว่าเองคนอยู่บนเรือ
มันไม่ใช่เวลากลางคืนที่ใครจะมองไม่เห็น
แผลขนาดนั้นคุณยังอ้างไม่ได้ว่าหกล้มเนี่ย

เวลาผ่านมาเนี่ยทางบริษัทก็ยังไม่ได้

ยังยังห้าหมื่นอยู่ตั้งแต่วันนู้นนั่นแหละใช่ไหม
มีครั้งหลังสุดมามาเจรจากัน
ก็ให้บอกว่ามาขอให้สามแสนบาทซึ่งเราก็ไม่รับ

ให้มันเกี่ยวกับเรื่องของสาหงสาเหตุต่างด้วย
แม้ว่าตำรวจจะแจ้งข้อหาประมาทก็แล้วแต่

ใช่แล้วก็ไปที่หลายหน่วยนะครับ
ประเด็นไม่ใช่เรื่องเงินพี่ภาคภูมิไม่ใช่เรื่องเงิน

ที่ไม่ช่วยศพที่ทำลายหลักฐานเดี๋ยวเอาหมด
เดี๋ยวอีกสักครู่ผมพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะ
เดี๋ยวมาคุยกันต่อรวมทั้งเรื่องของทางกระทรวงยุติธรรมด้วยว่า
จะสามารถช่วยเหลือหรือว่าเร่งรัดทางคดีได้อย่างไรบ้าง

เปิดปากกับภาคภูมิ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวของคุณจำนงไปยื่นเรื่องที่กระทรวงยุติธรรมนะครับ
เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับคุณจำนงนะครับ

ท่านว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
วันนี้ก็มารับเรื่องแล้วก็ได้พูดคุยกันด้วยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวผมขอสอบถามเพิ่มเติมทางโทรศัพท์นะครับ
ท่านว่าที่ร้อยตรีธนกฤษอยู่กับผมที่นี่นะฮะ

ครับพอรับทราบเรื่องจากกรณีที่เกิดขึ้นตรงนี้แล้วเนี่ย
ตอนนี้เราจะดำเนินการช่วยเหลือหรือว่าเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเขาได้ยังไงต่อบ้างครับท่าน

ทนายไพศาลได้พาญาติผู้เสียหายมาที่กระทรวงยุติธรรมนะครับ
ตอนนั้นยังมีความไม่ชัดเจนในเรื่องของ กรณีที่ จะถูกตั้งข้อหาสำหรับคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้
หรือไม่อย่างไรกับประเด็นที่เรื่องของ ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ในเบื้องต้นตอนแรกที่ได้ได้รับทราบจากการร้องเรียนว่า เป็นในลักษณะของ อุบัติเหตุนะครับ
จนจนเสียชีวิตทีนี้เราก็ได้ประสานทางยุติธรรมจังหวัดให้ เข้าพบพนักงานสอบสวนนะครับ
ก็ล่าสุดนะครับท่าน พนักงานสอบสวนก็ได้ทำหนังสือถึงกระทรวงยุติธรรมนะครับทาง
เราก็ได้รับแจ้งแล้วว่าเป็นเรื่องของการกระทำโดยประมาท
ดังนั้นเนี่ยพอเป็นเรื่องประมาทก็ต้องถือว่าคุณแม่ของน้องเอ่อผู้เสียผู้ ครับ คุณจำนง
ก็สามารถที่จะยื่นขอรับเงินเยียวยาในส่วนนี้เพราะ ไม่มีส่วนในการกระทำความผิดเนี่ย
นะครับก็จะเข้าองค์ประกอบในการที่จะยื่นขอรับเงินเยียวยาในส่วนนี้ ได้ครับ
ซึ่งวันที่ ก่อนหน้านี้เนี่ยทางคณะอนุกรรมการได้พิจารณาไปแล้วก็ ให้ไปสอบเพิ่มเติมในประเด็นที่จะต้องเตรียมเอกสารของพนักงานสอบสวน
ณขณะนี้เนี่ยเราได้รับแจ้งแล้วแล้ววันที่หนึ่งกุมภานี้นะครับก็จะเข้าคณะอนุกรรมการพิจารณาเรื่องเงินเยียวยาในส่วนนี้ครับ
อันนี้คือในส่วนของของการช่วยเหลือเยียวยาในส่วนของกองทุนของกระทรวงยุติธรรมนะฮะแต่ทีนี้ ในแง่ของทางคดีเนี่ยฮะเราเราจะสามารถ ช่วยเขาในการเกี่ยวกับให้ได้รับความเป็นธรรมให้มากที่สุดสำหรับผู้ที่เสียชีวิตไปเนี่ยตรงนี้เราจะช่วยไปดูยังไงได้บ้างไหมครับ ถูกต้องครับ
ก็จะให้ทางยุติธรรมจังหวัดนะครับกับทางฝ่ายกฎหมายเนี่ยเข้าไปช่วยดูในเรื่องประเด็นนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า พนักงานสอบสวนเองก็ยืนยันมาในเอกสารนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของไม่ใช่ไม่ไม่ได้เป็นลักษณะอุบัติเหตุนะครับแต่เป็นเรื่องของ การกระทำโดยประครับ ครับ มาทดังนั้นเนี่ยใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยก็คงจะต้องถูกดำเนินการนะครับก็ก็คงจะต้อง ครับ
ดำเนินคดีในในในประเด็นที่เรื่องของการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะติดตามผลในเรื่องของคดีความนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะรายงานให้กับทางญาติผู้เสียหายได้รับทราบว่าทางยุติธรรมจังหวัดตอนนี้มีการมีความคืบหน้าอย่างไร ครับ ครับขอบพระคุณนะครับท่านครับสำหรับการช่วยเหลือแล้วก็ข้อมูลตรงนี้นะฮะ ขอบพระคุณครับ ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฮะคือก็เดี๋ยวเรื่องเงินเยียวยาตรงนี้ก็ทางกระทรวงยุติธรรมบอกว่าชัดเจนแล้วว่า ครับ
มันเป็นเรื่องของประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แต่ทางครอบครัวเองมองว่า
หรือทนายมองว่ามันมันเป็นเจตนามากกว่า
คืออย่างนี้แยกประเด็นก่อนประมาทเวลาพูดถึงประมาท

แต่คำว่าเจตนาความหมายคือ
คุณจะบอกว่าไปโดนไฟดูดไม่มีเจตนาอยู่ในการงานที่จ้างอะไร

แต่ประเด็นคือตอนที่ตายเนี่ยคุณมีเจตนาที่จะช่วยเขาไหม
แจ้งเจ้าหน้าที่ไหมกู้ภัยมาไหม
ศพเนี่ยมันไม่ได้ตายที่โรงพยาบาล
ลักษณะนี้อันนี้เขาเรียกว่าเจตนาแล้ว
คุณปล่อยให้เขาตายมันไม่ใช่เรื่องประมาท
ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะร้องขอทำที่อายการ
ผมกับทนายไกรเลิกเนี่ยจะช่วยกันในเรื่องคดีนี้
แล้วจะมาพูดว่าเป็นบริษัทกรรมการไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
ไม่ใช่ในที่เกิดเหตุตรงนั้นใครรับรู้เรื่องนี้บ้าง
ทำไมปล่อยให้ศพตายอยู่อย่างนั้นไม่มีการแจ้งเจ้าหน้าที่
ไม่มีการกระทำใดที่จะมาพาเขาไปรักษาพยาบาลเหมือนปล่อยศพทิ้งอยู่งั้น
จนญาติเขาเนี่ยต้องพาไปเองเนี่ยนะครับมันเข้าเจตนาแล้วแล้วเขาตาย
แล้วมาอ้างว่าหกล้มแผลขนาดนั้นเนี่ยฟังไม่ขึ้น
ฉะนั้นไอ้กรณีแบบนี้ลูกจ้างไทยเนี่ยที่อยู่ในต่างประเทศต่างแดน
หรือในราชจักรไอ้บริษัทต่างชาติทั้งหลายที่มาทำกับคนไทยแบบนี้
ผมไม่ปล่อยไว้แล้วผมพูดเลยว่าบุคคลในที่เกิดเหตุวันนั้น
ที่เกี่ยวข้องในการแบบซ่อนเล้นปิดบังอำพลางศพเนี่ยเดี๋ยวโดนด้วยคดีอาญาครับ
คุณอนุรักษ์พี่ชายนี่ต้องลาออกเลยใช่ไหมเนี่ย

เพราะทำงานบริษัทเดียวกันอยู่เรือลำเดียวกันกับน้องชาย

ไม่กล้า แม่ไม่อายุอะ ไม่กล้า
แม่บอกไม่ให้อยู่เลยทำไมอะแม่

ถ้าไปอยู่กับบริษัทนี้ก็ แม่ไม่ไหวใจค่ะ
เพราะเขาไม่ยุติธรรมกับคนไทย

ถึงอีกอย่างหนึ่ง รัวเยอะ
เรือเกายางม้าไม่มาตรฐาน

ว่าเครื่องจัดรั้วใต้ไฟรั้ว
ไม่รู้ว่า ไม่มี ไม่ได้ตรวจสอบ
เอามาตั้งซึ่งได้ชดลูกชายเสียชีวิต

ซึ่งเราจ่ายคนนี้ไหมไปทำไม่ได้
คือทางครอบครัวบอกว่าเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับทุกผู้ชมครับ
แต่สิ่งสำคัญก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีคนกี่คนที่ไม่ช่วยเหลือเขา
หรือว่าไปปิดบัง ทำให้การสอบสวนกว่าโอ้โห
ไม่รู้ว่าพยานหลักฐานจะแน่นหนามากน้อยขนาดไหนที่จะเอาผิดมากขึ้นกว่านี้ได้หรือเปล่า
หรือเอากับใครได้บ้าง คุณมินซอบอกว่าวันนั้นเนี่ย
ถ้าพี่ชายคุณจำนงไม่อยู่บนเรือ แล้ววิ่งไปดูแล้วไปเห็นน้องชายเนี่ย
เผลอวันนี้ จะรู้เรื่องกันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย ค่ะ
อาจจะเป็นอาหารปลาไปแล้วก็ได้ค่ะพี่ชาย ยังไงนะ
ก็คิดว่าถ้าวันนั้นพี่ชายไม่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
พี่ชายที่เสียชีวิตอาจจะเป็นอาหารปลาไปแล้วก็ได้ค่ะ
คือคงไม่มีใครช่วยเขาเผลออาจจะ เป็นอาหารปลา
ถูกโยนทิ้งทะเลไป ประมาณนั้นค่ะ
มันมีสักกี่เคสตอนนี้ที่ตายบนเรือแล้วโยนทิ้งทะเลไปอะ
นี่เราไม่รู้นะเรารู้จากเคสนี้นะนี่เป็นอุทาหรณ์เลยนะ
อ่าแล้วถ้าเกิดอย่างเงี้ยเรารู้รู้รู้กันอยู่เนี่ย
ผมไม่อยากไปกล่าวหาเราบนเรือเนี่ยต่างด้าวมีเปล่า
ถูกกฎหมายไหมแล้วถ้าตายกันอย่างนี้มันก็โยนทิ้งทะเลกันไป
ก็พี่อนุรักษ์บอกก็ต่างดาวต่างด้าวทั้งนั้นก็เลยไม่ได้ช่วยกันอะไร
เขาก็ช่วยกันยกลงเรือลำเล็กเข้าฝั่งแค่นั้นเอง ค่ะ
เพราะมีคนไทยอยู่ถ้าไม่มีคนไทยมันก็คงโยนทิ้งทะเลไป
แล้วทีนี้สงสัยอยู่อย่างหนึ่งคือทำงานบนเรืออย่างเงี้ย
นายจ้างไม่มีประกันให้กับลูกจ้างเหรอคะประกันเรือมีไหม
คือเคสนี้เคสนี้ไม่มีประกัน ไม่มีไม่มี
เบิกประกันอุบัติเหตุประกันชีวิตประกันอะไรแรง
ณวันที่เสียชีวิตวันที่ยี่สิบสี่
จากที่ตรวจสอบมาเบื้องต้นเนี่ยประกันเนี่ย

ซึ่งตอนนี้ผมก็ประสานกับทางประกันสังคมกับทางทางร้อยเวรนะครับ
เพราะว่าในใบชนสูตรพลิกศพของโรงพยาบาล ระบุ ครับ

หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันเนื่องจากไฟฟ้าช็อต
แต่ใน ใน บันทึกของร้อยเวรที่ส่งให้กับทางประกันสังคม
รวมกระทั่งส่งให้กับทางยุติธรรมจังหวัดเนี่ย
ใช้คำว่าสันนิษฐานว่าถูกไฟช็อต
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางทางประกันสังคมกับทางยุติธรรมจังหวัด

คนไทยที่ไปทำงานอยู่กับ บริษัทต่างชาติ ใช่
นี่ขนาดอยู่ในพื้นที่เมืองไทยนะ
แล้วอยู่บนเรือเนี่ยอันนี้น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะฮะถ้าฟังจากข้อมูลนะครับ
คือคุณแม่ คุณมินซอ พี่อนุรักษ์
สุดท้ายมีมีอะไรอยากฝากบอกถึงใครอะไรยังไงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณจำนงหน่อยไหมฮะ ไม่อยากให้
ไม่อยากให้ลูกจ้างคนอื่นอื่นนะคะโดนโดนโดนแบบเนี้ยค่ะ อืม
อันนี้ผมฝากทิ้งท้ายให้แล้วกันเวลามันสั้นแล้ว
ประเด็นก็คือที่บอกว่าหน้าที่ของตำรวจที่ตำรวจพูดอะผมฝากไปถึงเจ้าที่ตำรวจนะคุณฟังคำทนายให้ดีนะ
คำว่าล่าช้าเนี่ยมันคือความอายุติธรรมผมฝากไว้แค่นี้เลย
วันนี้ก็บอกไปจัดงานศพกันเถอะ เดี๋ยวทางคดีตำรวจจัดการเอง
นี่ผ่านมากี่เดือน ห้าเดือน เขาจัดการถึงไหนตอนนี้ ห้าเดือน

แล้วก็แสดงความเสียใจด้วยจริงๆขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับติดตามข่าวเย็นไทยรัฐทีวีต่อเลยนะครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี